ตอนนี้ที่พัทยาที่จอมเทียน
เขามีการแข่งขันเจสสกีระดับโลก
แล้วก็กลายเป็นข่าวดังขึ้นมาทันที
เมื่อเกิดเหตุสลดในการแข่งขันนะคะ

ซึ่งเป็นนักแข่งชาวเกาหลีใต้

เหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะบ่ายเมื่อวานนี้

ที่ชายหาดจอมเทียนเมืองพัทยาที่ชนบุรีนะคะ

โดยนักกีฬาเจสกีนี่แหละค่ะ

ในทรงวอนคิมอายุ สี่สิบ ปี มันจะมีภาพตอนที่เขากำ
แต่คุณผู้ชมคะนี่ค่ะจังหวะนี้นะคะคุณผู้ชมลองดู

แล้วไปถึงแค่ช่วงโค้งแรกเท่านั้นนะคะ

อันนี้นี่เป็นภาพสุดท้ายของเขา

และไปกระแทกกับคลื่นอย่างแรง
จนทำให้ร่างของนายซุงวอนคิมกระเด็น

เจสสกีเองก็ลอยออกไปกลางทะเลเลยค่ะ
ณเวลานั้นทีมเซฟตี้กู้ภัยของการแข่งขัน
รีบเข้าไปทำการช่วยเหลือค้นหานำตัวเขากลับเข้าฝั่ง
ปรากฏว่าตอนที่นำตัวเขากลับเข้ามา
ตัวในคิมหมดสตินะคะปลุกไม่ตื่น
มีอาการสำลักน้ำเลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนค่ะ
ระหว่างทางในซุงวอนคิมค่ะเกิดหัวใจหยุดเต้น
กู้ชีพพยายามปั๊มหัวใจนะคะแต่ไม่เป็นผล

ท่ามกลางความเศร้าเสียใจของนักกีฬาเจสสกี

การชนสูตรเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเสียชีวิตเพราะหมดสติ
อยู่ในน้ำเป็นเวลานานแล้วขาดอากาศหายใจค่ะ

ก็ทางคณะจัดงานมีการนำเรือเจสสกีของนายซุงวอนเนี่ย
จอดเอาไว้บริเวณชายหาดจอมเทียนตรงบริเวณจุดแข่งขันตรงนั้น

เพราะจะได้ให้นักแข่งเจสสกีที่ร่วมการแข่งขันในครั้งนี้
ร่วมไว้อาลัยและรำลึกถึงผู้เสียชีวิต
ทางด้านของทีมเจสสกีเกาหลีใต้เพื่อนนักแข่งด้วยกัน

ก็บอกนะคะว่าเข้าใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทีมแข่งเกาหลีใต้เองก็ขอให้ทางด้านของพี่ชายเนี่ย
นำรูปของนายซุงวอนนะคะขี่หนึ่งรอบ
เป็นการขี่เจสสกีวนหนึ่งรอบและให้ทำการเข้าเส้นชัย
ถือว่าให้เป็นการไว้อาลัยก่อนที่จะมีการเริ่มการแข่งขัน

เพราะวันนี้เขายังคงมีการแข่งขันอยู่อีกหนึ่งวัน
ส่วนทางด้านนะคะผู้อำนวยการทัวร์นาเมนต์รายการนี้

คณะทำงานทุกฝ่ายรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และจากการตรวจสอบข้อมูลก็ทราบว่า
นักกีฬาไม่ได้มีการเฉียวชนกับนักกีฬาคนอื่นแต่อย่างใดนะคะ
แต่ว่ามีการตกลงไปในน้ำ
ทางด้านทีมช่วยเหลือเองก็เข้าช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
แต่ปรากฏว่าเขาหมดสติ
พอมาถึงหน่วยฉุกเฉินบนฝั่งหยุดหายใจแล้ว
ตรวจร่างกายเบื้องต้นไม่พบรอยกระแทก
เดี๋ยวต้องมีการรอผลการพิสูจน์อีกครั้งนะคะอย่างเป็นทางการค่ะ
ในเรื่องของ เอ่อการอยู่ในน้ำนาน
เท่าที่เราได้ตรวจสอบบนหมวก
ทราบว่านักกีฬาเนี่ยมีติดกล้องไว้บนหมวกด้วยนะครับ
ก็ ตรงนักกีฬาหลังจากตกเรือไปเนี่ย

ผมคิดว่าไม่นานนะครับทีม Rescue ว่าเข้าถึง
นะครับแล้วก็แต่ว่านักกีฬาเนี่ยก็หมดสติไปแล้ว

ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นข้อสันนิษฐาน
ว่านักกีฬาเนี่ย เกิดภาวะ อื่นๆหรือเปล่า
อย่างเช่น ข้อสันนิษฐานว่า
อาจจะเกิดจากเรื่องของ heat stroke

ก็จะต้องรอผลการตรวจจากแพทย์ก่อนนะคะ
ว่าเกิดจากเหตุสาเหตุอื่นหรือเปล่าค่ะ

ก่อนที่ทางด้านของนายซุงวอนคิมเนี่ย
นักเจตสกีของเกาหลีใต้จะเสียชีวิตนะคะเขาบอกว่า
วันนี้เนี่ยเขานอกเหนือจากไว้อาลัยให้ทางด้านนักเจ็ตสกีเกาหลีใต้คนนี้นายซุงวอนคิมแล้วยังมีการไว้อาลัยให้กับนายไมค์รูทชาวสหรัฐอเมริกาด้วยเพราะนายไมค์รู
เป็นหนึ่งในกรรมการเหมือนกันที่มาปฏิบัติหน้าที่ในการแข่งขันครั้งนี้แต่เกิดเสียชีวิตกระทันหัน
ด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวก่อนการแข่งหนึ่งสัปดาห์
ก็มีการจัดการไว้อะไรไปพร้อมกันเลยค่ะ
ผมพาไปที่ปราจีนบุรีกันบ้างครับคุณตา